อีกหนึ่งจิตอาสาที่น่าชื่นชมบนโลกโซเชียลค่ะ
เนื่องมาจากการขาดแคลนปัญหาเสื้อสีดำ

ก็เลยโพสต์ภาพขอรับบริจาคทั้งเสื้อสีขาวแล้วก็เสื้อสีดำค่ะ

อาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
โพสต์เฟซบุ๊กเป็นภาพแล้วก็ข้อความ
ขอรับบริจาคเสื้อสีดำและสีขาวที่ไม่ใช้แล้ว
ให้กับผู้ที่ไม่มีเสื้อสีนี้สวมใส่

ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ระบุข้อความว่า ครูต่ายขอรับบริจาคเสื้อสีดำและสีขาวค่ะ
คงมีบางตัวที่ไม่ได้ใส่กันแล้ว
ลองรื้อค้นดูเอามาใช้ประโยชน์กันไหม
วันนี้ไปห้างเห็นคนมาซื้อเสื้อสีขาวสีดำกันเยอะแยะ
ทำให้นึกถึงอีกหลายคนที่เขาคงไม่มีเงินซื้อ
มาค้นหาของที่ตัวเองมีไปแจกจ่าย
แต่มันส่วนน้อยค่ะ ถ้ารวมได้หลายๆตัวก็คงจะดีมากๆ
ทีมข่าวของเราเห็นแบบนี้จึงติดต่อไปยังครูตาย
หรืออาจารย์กระหนกการบัญชาบุษบง
อาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เปิดเผยว่าเรื่องการขอรับบริจาคเสื้อสีดำ
เห็นปัญหาผู้คนที่ไม่มีเสื้อสีดำสวมใส่
แล้วก็อยากจะช่วยทำอะไรที่พอทำได้บ้าง
ก็เลยชวนเพื่อนค่ะมาร่วมบริจาคเสื้อสีดำ
แล้วก็เสื้อสีขาวที่ไม่ใช้แล้ว
โดยจะนำเสื้อมาแพ็คใส่ถุงแล้วก็ใส่การ์ด
พระราชดำรัฐของพระบาทสมเด็จพระปรมิน
มหาภูมิพลอดุลยเดชลงไป และเมื่อวานนี้ก็ได้นำเสื้อจำนวน ห้าสิบ ตัว
ไปบริจาคตามไซต์งานก่อสร้าง รวมถึงให้กับพ่อค้าแม่ค้ารถเข็นตามข้างทาง
ที่ไม่มีเสื้อสีดำสวมใส่บริเวณย่านลาดพร้าว
แล้วก็ย่านถนนโยธินพัฒนาแล้วค่ะ ทางนี้ถ้าคุณผู้ชมสนใจจะร่วมบริจาค
เสื้อผ้าสีดำและสีขาวที่ไม่ใช้แล้วนะคะ สามารถนำมาบริจาคได้ด้วยตนเอง
คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
อาคารเก้าชั้นหกค่ะ แต่ถ้าไม่สะดวกเดินทางมา
สามารถส่งมาทางปรายศนีย์ได้เช่นเดียวกัน ส่งถึงอาจารย์กนกการบัญชาบุตรสบง
คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เลขที่ หนึ่งสองหกทับหนึ่ง ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงดินแดง เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร
หรือโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง สอง เจ็ด ค่ะ